หนึ่งเรื่องของความเชื่อของคนเท่าคนแก่ทางอีสานกันหน่อย

ที่มันชอบร้องกระตากกระตากกระตากตอนเย็นๆนะคะ เพิ่นว่าไก่กะตากยามแลงนี่มันบ่แม่นแนว ผู้เฒ่าแต่กี้แต่ก่อนคันเรือนใดมีลูกสาวแล้วไก่มันขันกะตากยามมื้อแลงจั่งซี้เพิ่นว่ามีคนมาหลอยเล่นลูกสาวเพิ่
ทอง อันนี้เป็นคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
มาเนาะยายทอนเลยมาเว้าสู่ฟัง อ๋อเหรอ คุณชิสาเคยได้ยินไหม เหรอคะ ไก่กระต๊ากตอนเย็นเหรอคะ
แปลว่าถ้าบ้านไหนมีลูกสาวเนี่ยมีคนมาแอบเล่นลูกสาวแล้ว
นี่เป็นความเชื่อของคนอีสานเขานะ
เขาไม่เคยได้ยินบอกตรงไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
คุณยายทอนเนี่ยเป็นติ๊กต๊อกเกอร์นะ

ยายทอนเป็นติ๊กต๊อกเกอร์นะคะชอบเล่าเรื่องราวความเชื่อให้ฟัง

คือยายทอนแกบอกว่าความเชื่อนี้ทางผู้เท่าผู้แก่

เขาบอกว่าถ้าหากว่าไก่เนี่ยมันร้องตกใจเหมือนกระตากกระตากกระตาก
ตอนเย็นถือว่าเป็นเรื่องไม่ดี

แต่ถ้ามันกระตากตกใจตอนเย็น

โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาวคุณ
เขาเชื่อกันว่าการที่ไก่ร้องตกอกตกใจในช่วงเย็นแบบนี้
จะมีผู้เบาผู้เบาขาเลาะอะ
หรือว่าผู้ชาย แอบมาเล่นกับลูกสาว
มาเล่นนี่คือมาจีบมาเจาะแจ๊ะอย่างนี้
แอลเอิญภาษาวัยรุ่น

จะทำให้ลูกสาวบ้านนั้นท้องได้เลย

นี่เป็นความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่ทางอีสานเขานะเพราะว่า

การที่ไก่ร้องเนี่ยสามารถเป็นลางบอกเหตุได้
ทั้งดีทั้งร้ายนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
คนโบร่ำโบราณที่เขาเล่าสืบทอดกันมานะคะ